ที่มิ้วจะเล่าก็เป็นข่าวสุนัขกัดคุณตาวัยแปดสิบปีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงจนเป็นแผลเวอะหวะเลย

ไม่เคยเล่าข่าวว่าสุนัขสายพันธุ์นี้กัดคนแบบเจ็บหนักหรือกัดคนตายเลยนะ

คือจะเป็นมิตรเป็นมิตรกับคนมากแต่อันนี้เป็นพันธุ์ผสม

ใช่ค่ะนี่ค่ะเจ้าตัวนี้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วย กู้ภัย สว่าง ประทีปศรีราชาไปช่วยเหลือคุณตานะคะชาติยายจีนหนึ่ง
คุณตาท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงบ้านอยู่ที่ศรีราชาชนบุรี
คุณตาชื่อว่านายสมบูรณ์หารจริง
แผลที่คอคือแผลลึกเลยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะขออนุญาตคือนี่ภาพคุณตาแกที่โดนกัด
และหูแกค่ะฉีกขาดเลย
หลายจุดตามตัวที่เป็นแผลก็ร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่บนที่นอน
ด้วยความที่คุณตาท่านขยับตัวเองไม่ค่อยได้อะนะคะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นี่ที่หูคุณตา
โอ้โห เราส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะเป็นห้องเช่านะคะที่ศรีราชาชลบุรี
ไปเจอสุนัขที่กัดคุณตาเจ้าบั๊ก

มีคราบสีแดงเหมือนเลือดคุณตาติดอยู่เลย

มันก็เล่นมันก็นิ่งไม่ได้คูไม่ได้ทำร้ายไม่ได้อะไร
เราคุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าตอนเช้าที่เกิดเหตุได้ยินเสียงคุณตาร้อง
แต่ก็นึกว่าคุณตาจะร้องแบบปวดท้องอะไรแบบนี้ได้ยินเสียงบ่อย
ก็นึกว่าคุณตาคงปวดท้องอะไรปกติไม่ได้คิดอะไรมาก
โมงลูกสาวคุณตาร้องเสียงดังมาก
ก็เลยเข้าไปดูคุณตานอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
เจ้าบั๊กมันก็นั่งอยู่ข้าง
ลูกสาวถามคุณตาว่าเป็นอะไรคุณตาตอบว่าหมากัด
เลยต้องเอาเจ้าบั๊กออกมาก่อนเรียกรถพยาบาลมาช่วยคุณตา
ลูกสาวคุณตาบอกว่าก็งงเหมือนกันค่ะ
บั๊กเนี่ยมันเชื่องมากไม่เคยกัดใครเลย
ไม่คิดจริงว่าจะก่อเหตุแบบนี้นะคะ
แต่ในบ้านนะคะที่นอนหมอนผ้าห่มคุณตาคราบเลือดเต็มเลยเนี่ย

ลูกสาวบอกว่าคือคุณพ่อเนี่ยหูข้างซ้ายขาดเลย
คอก็เป็นแผลใหญ่นะคะตอนนี้ผ่าตัดคุณตาแกปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวจะหาทางออกร่วมกัน
ว่าเจ้าบั๊กจะเอายังไงดีค่ะ
เราต้องให้เขารับผิดชอบเพราะเขาเป็นเจ้าของ
เพราะเขาเลี้ยงปล่อยอย่างนี้ใช่ไหม
เขาต้องรับผิดชอบพ่อเราต้องชดใช้เรามั่ง
ใช่ จะมีหรือไม่มีก็ต้อง ช่วยช่วยเราทางนี้มั่งใช่ไหม
ได้ไปแจ้งความไว้ยัง
เรายังไม่ได้แจ้งความเรายังไม่แจ้ง
คือว่าที่เราไม่แจ้งเพราะว่าเราต้องคุยกับเขาก่อน
คุยกับเขาก่อนเขาจะยังไง เราไม่ได้แจ้ง
เราก็เห็นใจเขา เราต้องให้เขา
ทีมข่าวเลยไปคุยกับเจ้าของสุนัขค่ะ
เจ้าของสุนัขบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนเจ้าบั๊กมันมาวิ่ง

บั๊กไม่เคยกัดใครจริงมีแต่กัดรองเท้า

วันนี้พอรู้ข่าวรีบกลับมาดูเป็นห่วงคุณตาที่โดนเจ้าบั๊กกัด
ตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดี
เพราะว่าคือเจ้าบั๊กมันก็วิ่งเล่นเป็นแบบ
เหมือนสุนัขข้างถนนวิ่งมาชนเขาอะไรแบบนี้

แล้วพอไปกัดคุณตาเจ็บหนักขนาดนี้

แต่ก็พร้อมจะช่วยเหลือคุณตาอย่างเต็มที่ค่ะ

กว่า

ก็คนติดเตียงอะนะคนป่วยครับผม
มันก็คิดหนักเหมือนกัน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

มันคิดว่าคุณตาเป็นของเล่นหรือเปล่า หรือมีอะไรที่แบบคุณตามีแผลอะไรอยู่แล้วแล้วมันไปดมมันได้กลิ่นแล้วมัน

นะคะทีมข่าวก็เลยไปถามนัก
ปรับพฤติกรรมการเลี้ยงสุนัขค่ะคือ

ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือเอาจริงจริงแล้วเนี่ย
สุนัขวัยนี้สองสามเดือนแบบนี้

มันจะคันฟัน และจะแทะนั่นแทะนี่ไปเรื่อย
ลูกสาวของคุณตากับเพื่อนบ้านบอกว่า

สงสัยมันกัดแบบแทะกระดูก
แทะอะไรเล่นด้วยความคันฟันของมัน
ไม่ได้กัดด้วยความดุร้ายหรือโหดร้ายอะไร
ไปเจตนาที่จะไปกัดเลยอะเพื่อจะแบบกัดอย่างนั้นนะครับผมว่าเพื่อไปกัดด้วยความโหดร้ายอันนี้ไม่น่าใช่แต่ถ้าเป็นการกัดกันงับกันงับเล่นแล้วพอได้ได้ได้ได้จุดที่ที่กัดซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำบ่อยๆเข้าอะครับก็เลยเป็นเป็นแผลลักษณะแบบนั้นไปอะครับ อ่า อาจจะ เป็นช่วงที่คุณตาเพราะคุณตาติดเตียงอยู่ใช่ไหม อื ม
ใช่แต่คุณตาก็เจ็บเยอะเลยอะค่ะ